คุณผู้ชมคะเกษตรกรในอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะในการมีพระราชดำริให้สร้างโครงการอ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้วเพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับเกษตรกรในการทำการเกษตรนะคะ
โครงการอ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้วอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลท่างิ้วอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังใช้งบประมาณก่อสร้างรวม สองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทและใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง เจ็ด ปีค่ะ
นายทวีสุรบาล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังในขณะนั้น นำกำนันสี่ตำบล คือตำบลท่างิ้ว
หนองช้างแล่นห้วยนางและเขาปูน
หนังสือขอพระราชทานสร้างอ่างเก็บน้ำ

ต่อมาสำนักราชเลขาธิการมีหนังสือแจ้งกรมชลประทานว่า

ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้รับโครงการอ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้ว
ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ

จึงกลายเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการเกษตร
รวมทั้งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำ
เพื่ออุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดทั้งปี

ทราบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนทางด้านในเสริมกำทรเกษตรกรชาวสวนปาล์ม

ที่ต้องใช้น้ำมาหล่อเลี้ยงต้นปาม
ทำให้เขาสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ ผลที่ได้รับจากนอกจากตำนานะ
ผมมีสวนปาล์มอยู่ใกล้ๆกับท่อเบียนของ โครงการอ่างเก็บน้ำของโครงการราชดำริ
แล้วก็ปล่อยให้ชาวสวนได้ใช้ด้วยไม่ใช่เฉพาะให้ใช้แต่ ในนา
โครงการอ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้วอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อกจากจะสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับภาคการเกษตรแล้วนะคะ
ยังเป็นแหล่งน้ำกักเก็บสำหรับใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและผลิตน้ำประปา
ทั้งยังมีประโยชน์ต่อภาคการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
โดยในช่วงหน้าแรงอ่างเก็บน้ำแห่งนี้จะส่งน้ำไปยังถ้ำเลเขากอบ
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเพื่อใช้สำหรับการพายเรือท่องเที่ยวในถ้ำ
ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลเขากอบและชาวบ้านในพื้นที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี
ปีละกว่า สอง ล้านบาทค่ะ